สมัยนี้นะไปเที่ยวกันไปเจอกันในผับในบางมองหน้ากันไม่ได้คำเหม็นกัน
มีเรื่องกันทุกทีค่ะคราวนี้ถึงกับตายวัยรุ่นที่สมุทรปราการ
คำเมนต์กันในผับคุณผู้ชมออกมาเคลียร์ข้างนอกไม่พอ
ปิดซอยไล่ล่าสุดท้ายมีการขับรถชนกันแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยครับ

ดูเอาแล้วกัน มันกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปแล้วอะ โอ้โห
ดุมากคือเหมือนทะเลาะกันตั้งแต่หน้าสถานบันเทิง ใช่
ต่อเนื่องไปจนถึงริมถนนก็มีการยิงปืนรัวกันแบบปังปังปังปังหลายนัดมาก

แล้วหนำซ้ำยังมีการขับรถกระบะพุ่งชนกันแบบนี้
ทำไมไปเที่ยวถึงไม่แค่ไปเที่ยว
ทำไมต้องแบบว่ามีปัญหาแล้วก็มาเอาชีวิตกันแบบนี้นะ

เป็นคลิปที่พลเมืองดีเขาไปเจอเหตุการณ์นี้แหละครับ

ตอนแรกเป็นภาพนี้ก่อนเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม
ทะเลาะวิวาดกันอยู่หน้าผับเพราะว่าไปคำเมนต์กันในผับ

นะฮะเขม่นกันไปเขม่นกันมาทะเลาะกันมีการตีกันเล็กน้อย

แต่แต่มันไม่จบเท่านั้นเพราะว่าสองฝ่ายไปเผชิญหน้ากัน
กลางซอยเรียกว่าซอยธนสิทธิ์หรือว่าซอยบางปลานะคุณผู้ชม
ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากทำร้ายกันอีกหนึ่งรอบอย่างบ้าคลั่ง
คราวนี้มีปืนมีมีดแล้วก็มีรถ
ในการขับไล่ล่ากันเหมือนปิดซอยเอาชีวิตกันเลยแหละ
ห่างจากการเกิดการยิงปืนกันได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
นะฮะกล้องวงจรปิดตรงนี้จับภาพไว้ได้อย่างชัดเจน
คุณผู้ชมเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีของวันที่สิบสองที่ผ่านมา

ครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคนขับเหยียบคันเร่งไล่ชนรถจักรยานยนต์คู่อริ
คนขับกับคนซ้อนไอ้ไอ้มุมที่คุณผู้ชมไม่เห็นเนี่ยหน้ารถกระบาด
มันมีรถจักรยานยนต์แล้วรถจักรยานยนต์โดนกระบะคันนั้น
ชนอัดก๊อปปี้กับกระบาดที่จอดอยู่ข้างทางหลังจากนั้นคนก่อเหตุถอย
แล้วก็หนีออกไปเลยครับไม่นานนักวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ก็กรูเข้ามาดูจุดเกิดเหตุหลังจากนั้นพอรู้ว่ามีการขับรถชนกัน
ก็ไล่ล่ากันคุณผู้ชมนะฮะไล่ล่ากันสนั่นเมืองเมื่อคืนนี้ครับ
แต่หลังจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยมีคนไปเจอว่า
มีผู้เสียชีวิตอยู่หน้าร้านซักผ้าหยอดเหรียญตำรวจก็ไปตรวจสอบคือจุดนี้มีผู้เสียชีวิต
ไปพบศพนายภูวันจันประทัดหรือว่าในนิวอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนุ่มชาวลาว
นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถจักรยานยนต์สีแดงที่ถูกกระบะคันเมื่อกี้
ขับอัดชนกับรถกระบะอีกคันหนึ่งนะฮะเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมครับ
นะฮะแล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นชายชาวกัมพูชาที่มากับรถจักรยานยนต์นั่นแหละ
แล้วก็หนีเข้าไปในร้านนี้จากการสอบถามทั้งสองกลุ่มถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปเที่ยวเขม่นกันออกมาก็ตีกันหลังจากนั้นยกพวกไล่ล่ากัน
อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจขับรถพุ่งชนฝ่ายนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต
ตำรวจเก็บบ่อแสทุกอย่างสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว
ติดตามตัวได้ไม่ยากเพราะอะไรคนที่ก่อเหตุคนที่ก่อเหตุก็อยู่ในระแวกนั้นแหละ
เป็นแรงงานต่างต่างชาติมีชาวลาวนะฮะ
แล้วก็ทางด้านของชาวกัมพูชาด้วยทีนี้เนี่ยตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่
เพราะว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิดเยอะเห็นพฤติกรรมชัดเจน
เห็นทะเบียนรถชัดเจนก็คงอีกไม่นานคาดว่าเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้คงได้ตัวผู้ก่อเหตุมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และที่สำคัญยังเป็นวัยรุ่นทั้งหมดเลยนะคะ